บอกว่าเธอถูกว่าจ้างมาวาดรูป

แล้วก็ถูกคนทำร้ายร่างกาย

จนเธอเนี่ยเย็บไปสองร้อยหกสิบกว่าเข็มอะค่ะ
ล่าสุดวันนี้เราได้เส้นทางมาเฟียโปแลนด์ที่ทำร้ายร่างกายเธอแล้ว
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ This is me. I'm here in Bumble Beach. I was have appointment that someone arranged it. I come to meet people to arrange to discuss about.
เนี่ยค่ะเธออัดให้ดูคลิปเราต้องย้อมสีนะเพราะหน้าเธอคือเลือดอาบเลยจริงค่ะ
จนตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือเธอนะคะ
กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น
อายุสามสิบปีเธอบอกเธอยังหวาดกลัวอยู่เลย
แล้วก็ที่ใบหน้าเธอเนี่ยเย็นเลยจริง
เธอไปแจ้งความที่สพบังละมุงค่ะเหตุการณ์ตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนแล้วนะคะ
ว่าเธอโดนว่าจ้างให้วาดรูปแล้วก็มีคนเข้ามาทำร้าย
เราส่งคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นลักษณะของบ้านกับห้องแถว
แต่ว่าไม่มีคนพักอาศัยอยู่เพราะอยู่ระหว่างการปรับปรุงนะคะ
ได้คุยกับพนักงานร้านอาหารค่ะที่พาคุณแซคเดินสำรวจตรงจุดเกิดเหตุเนี่ย
คุณแซคบอกว่าเดินดูไปยังมีคราบเลือดอยู่ตามทางอยู่บ้างเหมือนกัน
เป็นลูกค้าของร้านมาประมาณหนึ่งปีแล้วชอบมานั่งดื่มที่ร้านเป็นประจำ
ตอนนั้นพอได้ยินเสียงเธอตะโกนบอกช่วยด้วยช่วยด้วยเนี่ยก็เลยรีบวิ่งมาดูกันค่ะ
ใช่มาบ่อยเป็นแขกประจำที่ร้านแหละ
ปกติมีพวกฝรั่งหรือว่าใครมาตามเขามาด้วยกันอะไรอย่างนี้มีครับ อ๋อมีเพื่อน ก็ส่วนมากจะเป็นเพื่อน เพื่อนแล้วแบบมากินกันมาอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
เขาได้บอกพี่ว่าเขาถูกนัดมาทำไมแถวนี้ไม่มีใครรู้ อันนี้คือไม่มีใครรู้เลยก็คือ
ขึ้นมาปุ๊บนางเดินออกมาก็คือเลือดเต็มหน้า
เพราะวันนั้นคือวันเกิดเหตุนี่เราได้ตัวผู้ก่อเหตุมาด้วยนะคะ

เป็นผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาเป็นชาวโปแลนด์นะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านจากนั้นก็ลงจากรถ
แล้วสักพักหนึ่งเราก็จะเห็นเซเรค่ะ เหยื่อ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาพร้อมกับสุนัขที่เธอเลี้ยง
เพื่อไปที่จุดนัดพบที่ถูกว่าจ้างให้ไปวาดภาพนี่เห็นไหมเห็นไหม
คนก่อเหตุมายืนรอแล้วนี่ส่วนคุณเซเรก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ตรงจุดนัดพบที่ถูกจ้างให้วาดภาพ
พอจอดรถเสร็จเธอเข้าไปในร้านเธอก็เจอกับคนร้ายที่นี่ค่ะ
เห็นไหมใส่เสื้อสีขาวกางเกงขาสั้นสีดำ
คนร้ายรายนี้ก็บอกเธอว่าเดี๋ยวจะพาไปเจอลูกค้าที่ติดต่อให้วาดรูป
แล้วก็เดินไปที่จุดเกิดเหตุ นี่ดูนะคะ
เนี่ยเธอก็จอดรถอะไรเสร็จก็เอาเชือกสายจูงใส่หมา
แล้วเดี๋ยวก็จะลงไปแล้วแล้วไปเจอกับทางผู้ว่าจ้าง
ทีนี้มันมีภาพกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงนะคะเป็นหลังก่อเหตุแล้วค่ะ
คนร้ายเนี่ยเดินไปหนีไปทางริมชายหาด
นี่นี่นี่นี่ก่อเหตุเสร็จแล้วนะคะนี่ที่ขามีเลือดด้วยเห็นไหม
เลือดเต็มขาเลยอะเนี่ยแล้วก็เดินหนีไปทางริมชายหาดนะ
เดินขากระเพลกกระเพลกหน่อยแล้วก็หลบหนีไป แล้วทั้งคู่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ในเมืองพัทยา
กลับเข้าไปในโรงแรมแห่งหนึ่งไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดินทางออกจากพัทยาเลยค่ะ
ซึ่งพฤติกรรมคนก่อเหตุเป็นแบบนี้ปลอมเป็นผู้หญิง
จะให้วาดภาพตัวเองกับสามีขณะมีเพศสัมพันธ์
คือจะนัดไปเจอที่ร้านอาหารก่อนพอไปถึงผู้เสียหายก็จะบอกว่าเอ๊ะทำไมเป็นผู้ชายอะ
ก็ตอนแรกที่ทักมาบอกว่าเป็นสามีภรรยาจะให้วาดภาพ
แล้วหลังจากนั้นก็จะอ้างว่าเดี๋ยวจะพาไปเจอลูกค้าตัวจริงที่ว่าจ้าง
แล้วก็จะพาไปในที่เปลี่ยวคนร้ายจะพยายามพูดถ่วงเวลา
หลังจากนั้นเธอบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมาจับขาเธอเอาเชือกรัดขารัดแขน
จับเธอนอนกับพื้นแล้วสาดน้ำกรดใส่เลย
เบื้องต้นเรารู้ชื่อคนร้ายแล้วด้วยนะคะผู้ชายสองคนนี้ค่ะ
เข้าประเทศไทยตั้งแต่ยี่สิบตุลาคมแล้ว
จากนั้น สามสิบเอ็ด ตุลาคมมาที่ร้านอาหารเตรียมการวางแผนล่วงหน้า

พฤศจิกายนบ่ายโมงตรงลงมือก่อเหตุทำร้ายเซเร
ก่อเหตุเสร็จสามพฤศจิกายนสองทุ่มสี่สิบนาที
ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิบินหนีออกนอกประเทศทันที
พฤศจิกายนตำรวจออกหมายจับคนร้าย
บันทึกภาพใบหน้าทรงผม
ตอนเข้าเมืองไทยมาเนี่ยนะคะผมเนี่ยยาว
แต่ตอนบินหนีเนี่ยโกนหัวหมดเลย

ต่อมาทนายตั้มนะคะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ก็เลยพานางสาวเซเรย์หรือว่าซันฟลาเวอร์เนี่ย
พร้อมกับนายไมเคิลเพื่อนชาวต่างชาติ

รองพบตรให้ติดตามเร่งรัดคดีนี้
เพราะว่าเธอบอกว่าเธอยังคงถูกคนร้ายข่มขู่อย่างต่อเนื่องค่ะ
ในเฟซบุ๊กเธอเนี่ยมีการโพสต์รูปที่เธอวาด
เป็นผู้หญิงก้มหน้ากอดเขาเหมือนคนหมดหวังด้วยนะคะ
ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นสัญญาณที่จะบ่งบอกถึงความรู้สึกของเธอหรือเปล่าเนี่ย สองอืม
ธันวาคมตอนตีหนึ่งเธอวาดภาพนี้ไว้นะคะ The threat they they just mistake to my friend, to my family, and steal some of Facebook of mine. Just treat like very bad thing that planning.
ทางด้านของไมเคิลนะคะเพื่อนชายชาวต่างชาติก็ยืนยันว่า

คือเคยเป็นนักแสดงสารคดีที่ประเทศกัมพูชาด้วยกัน

ภรรยาเขาเหรอหรือยังไงไม่แน่ใจนะคะ
เรื่องนี้บิ๊กโจ๊กบอกว่าคดีไม่ได้ซับซ้อน
เดี๋ยวจะประสานอินเตอร์โพลออกหมายแดงค่ะ
มีข้อมูลรู้มาว่าผู้ก่อเหตุทั้งสองคน
ดาเนียลกับแมททิวเนี่ยหลบหนีอยู่ที่ฟิลิปปินส์
สอบสวนเชิงลึกคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องหึงหวง
ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นอดีตภรรยาของไมเคิลที่เป็นชาวไทย
และมีเรื่องฟ้องร้องหย่าร้างกันอยู่ที่ศาลจังหวัดนครราชศรีมา

เลย มีปากเสียงกันเคยถึงขั้นขู่ฆ่ามารอบนึงแล้วด้วยเหมือนกันแล้วก็เลยว่าจ้างมาเฟียชาวโปแลนด์มาก่อเหตุหรือเปล่าเพราะว่าคือที่ตำรวจสันนิษฐานแบบนั้นเป็นเพราะว่านอกจาก
จะถูกทำร้ายที่ใบหน้าโดนน้ำกรดสาดหน้าแล้วใช่ไหมคะ โดนน้ำกรดสาดที่อวัยวะเพศด้วย
เขาก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นปมเหตุเรื่องของหึงหวง
แต่นี่มันถึงขั้นจ้างมาเฟียจากต่างชาติเข้ามาแล้วก็